ยังอยู่กับเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมยังจำปัญหาใหญ่ของเด็กตัวเล็ก
นั่นก็คือเรื่องสุขาไม่เพียงพอ
ของน้องโรงเรียนบ้านบางเจริญได้ไหมครับ
ที่นี่มีห้องน้ำเพียงไม่กี่ห้องที่ใช้งานมาจนเก่า

ทำให้เด็กเล็กเนี่ยเปิดกรอนไม่ได้
บางทีหนูเห็นน้องอนุบาลเข้าแล้วก็เปิดประตูไม่ได้ครับ
รู้สึกสงสารมากเลยครับ
บางทีก็ปวดท้องพร้อมกันต้องยืนบิดกันตัวงออยู่หน้าห้องน้ำนั่นเอง
ห้องน้ำตอนนี้ก็มีชายสองหญิงสอง
ก็รวมเป็นสี่ห้องต้องต่อคิวต่อคิว
บางคนก็ฉี่ราดบางคนก็ตะโกนบอกว่าเร็ว

แป๊บนึง เร็วไม่ไหวแล
ที่สำคัญนะฮะห้องน้ำที่นี่ยังอยู่ไม่เหมาะกับเด็กชั้นอนุบาลอีกด้วย
ห้องน้ำไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนครับ
โดยเฉพาะน้องอนุบาลจะเป็นระดับชั้นที่ไม่มีห้องน้ำเป็นของตัวเอง
ต้องไปใช้ห้องน้ำร่วมกับพี่ๆป หนึ่ง
ให้ทำภารกิจทุกอย่างให้สำเร็จภายในเวลาสามนาที

หละนี่

ไป ได้ตรง

เร็ว
ได้หรือไม่ได้ครับ

ตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับก็พบว่าเด็กเล็กเนี่ยนะฮะขาดแคลนเรื่องของห้องน้ำที่ดี
หนูตื่นเต้นที่จะมีห้องน้ำใหม่แล้วค่ะ ผมอยากเข้าห้องน้ำใหม่แล้วครับ เด็กๆ พร้อมที่จะไปดูห้องน้ำใหม่หรือยังคะ

ห้องน้ำนั่งสบายมากเลยครับ ผมไม่ต้องกลัวตีนห้องน้ำอีกแล้วครับ ห้องน้ำสวยมากเลยค่ะ ผมอยาก

นั่งดีๆ เสร็จแล้วกดน้ำด้วยนะ
สำหรับห้องน้ำใหม่ของเด็กๆระดับชั้นอนุบาลนะครับ
บอกเลยนะครับว่าสวยถูกใจเด็กทุกคนเลยครับ
ห้องน้ำใหม่สำหรับเด็กอนุบาลนะคะ มีความปลอดภัยค่ะ
เพราะว่าเป็นห้องน้ำที่ผนังเตี้ย
คุณครูสามารถดูแลเด็กทุกคนได้ทั่วถึง
สุขภัณฑ์ก็เป็นสำหรับเด็กโดยเฉพาะ
เด็กสามารถใช้ได้สะดวกค่ะ
ดีใจมากๆที่วันนี้เด็กๆของเราได้มีห้องน้ำที่สะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ
เหมาะสมกับวัยของเขา
เรื่องของการใช้ห้องน้ำของเด็กนะครับ
ห้องน้ำสวยมาก ห้องน้ำสวยมากอะอยากกลับไปเป็นเด็กอีกเลยอะแม่จ๋าพ่อจ๋า
จริงๆอย่าไปเข้าห้องน้ำด้วยเลยอะมีมีอยู่คนหนึ่งนะบอกหนูอยากเข้าห้องน้ำทั้งวันเลย
ไม่ไหวลูกไม่ไหวเก็บไว้ให้เพื่อนเข้าบ้างตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เด็กมีความสุขมากเลยสมกับชื่อห้องสุขาคือห้องที่ไปแล้วมีแต่ความสุขใจ
และสำหรับปัญหาเก่านะครับที่เป็นประตูเสียนะฮะแล้วกรอนก็เป็นสนิมเนี่ย
ทางรายการก็ได้เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งประตูแล้วก็กรอนคือไม่มีปัญหาแล้วนะฮะ
ห้องน้ำเก่าก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะครับในตอนนี้
จากเดิมที่ผุแล้วก็ข้างล่างก็มีรูโบกลอนล็อกไม่สนิทกลอนล็อกไม่ได้
เปิดประตูเปิดไม่ออก ทุกวันนี้เปิดง่าย ปิดง่าย กลอนไม่มีปัญหา
ดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนเด็กๆที่ได้รับความอนุเคราะห์ในครั้งนี้ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ที่ได้ซ่อมแซมปรับปรุงประตูห้องน้ำนะครับให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านบางเจริญนะครับ
ได้ใช้ห้องน้ำที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณรายการอย่างจริงใจเป็นอย่างสูงครับ

ดีใจด้วยนะดีใจกับเด็กด้วยครับ
เรียนบ้านน้อยหนองว่าที่ได้รับชุดเครื่องเล่นสนามและอุปกรณ์กีฬาใหม่
และกลับมาพบกับผมชายามิชัยกับความสุขความชื่นใจในรายการของเราได้พรุ่งนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ
ดีใจดีใจแทนเด็กลูกหลานครับ
ที่ได้รับการสนับสนุนครั้งนี้

หนูรู้สึกปลอดภัยที่ได้เล่นเครื่องเล่นใหม่ค่ะ
ดีใจมากครับที่ได้เล่นเครื่องเล่นใหม่ครับ

เพราะว่าอันเดิมมันมันชำรุดนะคะ
อันนี้มันใหม่แล้วก็ปลอดภัยกว่า

งเสริมความสนใจของเด็กนะคะ
โยนลูกเปตองสนุกกว่าโยนลูกผลไม้เยอะเลยค่ะ
ลูกบอลใหม่มันเล่นได้หลายลูกและเล่นสนุกด้วยครับ

ผมชอบลูกฟุตบอลใหม่มากเลยครับ
ครั้งหนึ่งครับที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมทั้งเครื่องเล่นสนามและก็อุปกรณ์กีฬาครับ เราคือโอกาสที่ช่วยทุกครอบครัวรอด
ครอบครัวได้บ้านใหม่บางครอบครัวได้ชีวิตใหม่
วันนี้ บ้านหลังนี้เสร็จแล้วดีใจมากครับ